คุณผู้ชมครับมีแชทหลุดและภาพหลุด
เห็นหลวงพี่รูปหนึ่งพระสงฆ์รูปหนึ่ง
วิดีโอคอลคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
เหงาจังเลยขอคุยด้วยหน่อย

วีดีโอคอลขอดูหน้าได้ไหม

เบื้องต้นเขาจัวหัวในการโพสต์แบบนี้ก่อน

มีแชทหลวงพี่สายหื่นอ่านแล้วต้องอุทาน

นี่แล้วก็เผยแพร่เป็นข้อความแชท
มีการแคปบทสนทนาแชทเฟซบุ๊คระหว่าง

ทำอะไรอยู่ครับคน ครับ นี่ขอดูนั่นหน่อย

ประโยคเมื่อกี้หมายความว่าอะไร

ถ้าจะไปหานี่ไปที่นี่เลยนะครับ
วัดศรีไฮคำที่อำเภอภูซางที่พยาว

ทีนี้ในเมื่อพระบอกพี่กัดว่าถ้าอยากเจอไปที่วัดศรีไฮคำ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยเดินทางไปวัดศรีไฮคำ
ตามที่หลวงพี่ได้บอกพี่กัดเอาไว้ที่พยาว ไหนซิมีไหม นี่
พระไม่อยากเจอผู้สื่อข่าวหรอกอยากเจอผู้ชายคนที่คุยด้วยแชทด้วย
ถามว่าเจอไหมเจอสิฮะ นี่ครับ ผู้สื่อข่าวไปเจอหลวงพี่รายนี้พอดิบพอดี แต่ว่าผู้สื่อข่าวบอกต้องไปฮะ
ชื่อว่าหลวงพี่จืดครับที่นั่งอยู่บนแท่นนะฮะนี่แล้วนักข่าวก็พี่
หลวงพี่ครับแชทที่คุยกันแล้ว video call กันใช่หลวงพี่ไหมฮะ video call จริงไหมครับ ครับ
ไปถามหลวงพี่ปฏิเสธว่าเฮ้ยอัตมาไม่ใช่หลวงพี่จืดนะตามที่ผู้เสียหายบอกนะ
แต่ว่าอัตมาชื่อพระอามอายุสามสิบปีหรือว่าพระนัทวุฒินะฮะเป็นชื่อพระอามไม่ใช่หลวงพี่จืด
ทีมข่าวเอาแล้วที่แชทใช่หลวงพี่ไหมอะนี่ผู้เสียหายเขาบอกมา พระอาร์มก็ยอมรับว่า
พี่ดูได้ไหมในโทรศัพท์มือถือขอดูได้ไหมว่ามีหรือเปล่า
แต่หลวงพี่ปฏิเสธไม่ให้ดูไปฟังเสียงช่วงนี้ครับ
ต้องการอะไรนะครับ และเนี่ยเป็นเป็นรูปเป็นรูปท่านใช่ไหมครับ เนี่ย อ่าเป็นเฟซท่านใช่ไหม อ่าเบอร์โทรเบอร์โทรถูกไหมเบอร์โทรเบอร์โทรท่าน เป็นเฟซผมก็ แต่ผมไม่ได้ทักไปนะ
อ่าโป๊ะเชะเลยอะ อ่าพระอามเริ่มหน้าเสียแล้วอ้าวอ้าวเบอร์ใช่จริงด้วยอ้าวพระอามเริ่มหน้าเสียเลย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสวัดศรีไฮคำนี่แหละ นะหลังท่านทราบเรื่อง
นะท่านพระสมุชนะพลธีรปัญโยท่านก็บอกว่าที่ผ่านมาพระอามก็ไม่ได้เคยมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศอะไรอะนะ
แต่ถ้าว่าพระอำมีความผิดจริงก็จะดำเนินการว่ากล่าวตักเตือนไปก่อน
ส่วนจะศึกหรือเปล่านั้นเดี๋ยวขอรอตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่มันก็หลักฐานก็มีอยู่ในเฟซบุ๊กนะฮะ ครับ